นักศึกษาอาชีวะจิตอาสา
ใช่ เดี๋ยวพาไปดูคราวนี้เป็นเรื่องดีของเด็กอาชีวะค่ะ

เห็นภาพดีในมุมแบบนี้ดูสิคะ
ซึ่งความคืบหน้าสถานการณ์น้ำท่วมที่เชียงใหม่นะคะ
เย็นเมื่อวานเนี่ยหลายพื้นที่น้ำยังท่วมสูงอยู่
อย่างที่ชุมชนใจแก้วที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

แล้วเป็นชุมชนที่อยู่ในซอยลึกเลยค่ะ
ความช่วยเหลือก็ยังไปไม่ถึง
มีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในบ้านอีกหลายหลังเลยนะ
แล้วน้องนักศึกษาอาชีวะเนี่ยเขาก็ลุยน้ำดูสิ
เข้าไปแบบนี้ไปช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันอีกแรงนึงด้วยค่ะ
พวกเศษสวะต่างที่มันติดค้างอยู่
ก็ต้องเร่งเก็บเศษสวะออกจากลำน้ำปิง
ทีนี้เราไปคุยกับญาติของผู้ป่วย

ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยคือลุงจินอายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้ว
ญาติเขาก็บอกว่าโอ้โหน้ำน่ะมาเร็วมาก
แล้วตอนนี้เหลือแค่แบบอีกเซนเดียว
จะเข้าถึงห้องของลุงแล้วนะคะ
ญาติก็อยากที่จะพาไปอยู่บ้านน้องสาวที่ปลอดภัย
แต่ว่าลุงอยากอยู่ที่บ้านญาติก็เลยต้องเตรียมพร้อมในการเคลื่อนย้ายส่วนครอบครัวอื่นๆท้ายซอยเนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกว่าตอนนี้อยากได้น้ำดื่มอยากได้อาหารกล่อง อ้าวหลังจากชุดแรกมาถึงละนี่ ครับ
เอาอาหารเอาปรุงอาหารปรุงสำเร็จเอาน้ำดื่มไปมอบให้
แล้วการที่จะออกไปรับอาหารข้างนอกมันลำบากดูสิ
นี่คือขนาดอยู่ในอยู่ในบ้านนะน้ำเข่าแล้วอะค่ะ
คือในบ้านเขาก็มีบางหลังนะก็มีเด็กเล็ก

ดังนั้นการที่มีการเอาของมาแขวนถึงหน้าประตู
เคาะประตูหน้าบ้านโอ้โหมันช่วยได้เยอะเลย
ทีนี้ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมอีกจุดหนึ่งถนนสายต้นยางเนาะ
ถนนเชียงใหม่ลำพูนหรือบางคนเรียกถนนสายต้นยางนี่แหละคุณ ผู้ชม ค่ะ อ่าอ่า
ตั้งแต่แยกหนองหอยไปจนถึงหน้าตลาดหนองหอยครับ
นี่ก็โดนน้ำท่วมสูงนะดูสิภาพมุมสูงเนี่ย
รถไม่สามารถจะใช้เส้นทางได้เลยนะ
เจ้าหน้าที่ต้องเอารถยกสูงมาแล้วก็เรือครับค่ะ
มาช่วยเหลือลำเลียงชาวบ้านเพื่อเข้าออก
ไปไหนล่ะไปรับอาหารสิครับไปรับน้ำดื่มสิครับ
รวมไปถึงต้องไปรับผู้ป่วยด้วยที่จะต้องเข้าไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลราชเวชที่อยู่ด้านในนั่นเองครับ
ด้านทีมแพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลนครพิง
ร่วมกับแขวงทางหลวงที่สองเชียงใหม่
รวมไปถึงทหารด้วยคุณผู้ชมช่วยกันหลายหน่วยงาน
ลงพื้นที่ไปแถวถนนเจริญประเทศครับตำบลช้างคลาน
เอาเรือท้องแบนครับแล้วก็นี่บรรทุก
อุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็มีน้ำดื่มด้วยนะพกไปด้วย
แล้วก็ยารักษาโรคล่องเรือเข้าไปในชุมชน

หลังจากนั้นก็นั่งเรือค่อยล่องค่อยพาย
ครับ ชาวบ้านเนี่ยนอกจากเจ็บป่วยแล้วนะเขาเครียดด้วยฮะนี่ต้องข้ามกำแพงมารับเลยอะโอ้โห อืมเนี่ยคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของปริมาณน้ำนะ
ที่ไหลเข้าทั่วเมืองเชียงใหม่เนี่ย

ต้องระดมเครื่องสูบน้ำทั่วทั้งจังหวัดเลย
แล้วก็เอาเครื่องสูบน้ำในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย

เพื่อระบายน้ำในที่รุ่มต่ำออกมา
ถ้าเกิดว่ามวลน้ำทางตอนเหนือลงมาหมด

เมืองเชียงใหม่จะค่อยลดระดับลง
ลดระดับลงแล้วก็ตอนเย็นนี้

เอาจริงค่ะพวกเราอ่านข่าวกันอยู่แบบนี้

เราก็ตั้งใจที่จะลงไปช่วยเหลือชาวบ้าน

ยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามสถานการณ์นะคะ

เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไป อ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทนะพวกนี้นะ